ท่านผู้ชมครับลูกศิษย์ของหลวงพ่อรวยนะครับท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดตะโกที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
ซึ่งท่านมรณภาพไปแล้วนะฮะแต่ลูกศิษย์บอกว่า
เข้าไปสร้างคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยทำแบบนี้ได้ยังไง เอาลองดูนะฮะ ค่ะ

เขามองว่ามันไม่เหมาะสมไปเต้นกันอยู่แบบนี้หน้าองค์พระเจดี
เจ้าของเพลงโอมจงรวยเทพสามตามาดนใจ
แล้วก็แดนเซอร์นะครับเข้ามาถ่ายทำคอนเทนต์ตรงนี้นะฮะ
นี่คือหน้าองค์พระเจดีซึ่งเป็นที่เก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อรวยนะครับ
หลวงพ่อรวยท่านเป็นเกจิชื่อดังแห่งอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีธุยานะครับ
ก็เลยเกิดกระแสวิภาควิจารณ์เป็นอย่างมากนะครับ
กลุ่มลูกศิษย์หลวงพ่อรวยนะฮะ ร้องเรียนเรื่องนี้ผ่านสื่อมวลชนนะครับ
บอกว่าการกระทำแบบนี้ไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง
ต้องการให้คนกลุ่มนี้ มากราบขอเข้ามาสรีระสังขารของหลวงพ่อรวย
นี่สรีระสังขารของหลวงพ่อรวยนะครับทุกผู้ชมครับ
คณะสงฆ์และวัยยาวัชกรของวัดยืนยันว่าทางวัดไม่เคยอนุญาตให้ใคร
เข้ามาเต้นเข้ามาแสดงกิริยาไม่เหมาะสมแบบนี้นะครับ
ทั้งที่หน้ามหาเจดีแล้วก็ในวัด
หลังจากนี้ทางวัดจะออกมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นกับกลุ่มคนที่เข้ามาในพื้นที่
ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกภาพการถ่ายทำสารคดีหรือจะทำคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่
ต้องได้รับอนุญาตจากทางวัดก่อนเท่านั้น
มันไม่ได้หรอกไม่มีใครก็ทำแบบนี้ ฐานะส่วนลูกศิษย์เนี่ยพูดถึงอะเพราะว่าเรา

พสามตามาดนใจ จะเห็นมีคนถ่ายใช่ไหมแล้วก็คนเต้นอยู่ ก็ยังไงทีมงานก็ ติดต่อทางวัดหน่อย